สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการเดินทางด้วยรถไฟ
นะครับในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญของชีวิต
นะครับนั่นคือเส้นทางสถานีรถไฟกรุงเทพมวกเหล็ก
เส้นทางที่พระองค์นั้นรวมทั้งพระเจ้าเฟเดริกที่ เก้า แห่งเดนมาร์ก

โดยรถไฟพระที่นั่งไปทรงประกอบพิธีเปิดฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กอย่างเป็นทางการ

ติดตามจากรายงานโดยคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
รถไฟรอบปฐมฤกษ์ขบวนพิเศษขบวนนี้นะคะ
กำลังเคลื่อนออกจากสถานีรถไฟกรุงเทพ
ไปส่งผู้โดยสารที่สถานีมวกเหล็ก
เพื่อเดินทางไปท่องเที่ยวต่อที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก

ภายใต้โครงการดื่มนมชมฟาร์มตามรอยเท้าพ่อ
เส้นทางรถไฟสายนี้เคยเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน
โดยเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
และพระเจ้าเฟสเดอริกที่ เก้า แห่งประเทศเดนมาร์ก
เสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟพระที่นั่ง
ไปทรงประกอบพิธีเปิดฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก

มาถึงแล้วค่ะฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ค่ะ
ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากสถานีรถไฟมวกเหล็ก
ใช้เวลาเดินทางไม่ถึงห้านาทีนะคะ
ซึ่งฟาร์มแห่งนี้ค่ะเป็นฟาร์มที่ได้มาตรฐานแห่งแรกของประเทศไทย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะว่าข้างในนั้นมีไฮไลท์อะไรกันบ้างค่ะ
จุดแรกเราจะพบกับแม่วัวที่ยืนรอนักท่องเที่ยว
ให้สามารถรีดนมวัวได้ด้วยมือตนเองเลยค่ะ
เทคนิคง่ายๆ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ล็อก บีบปล่อย ก็ได้น้ำนมแล้วค่ะ
เมื่อได้น้ำนมมาแล้วก็ขึ้นรถไถไปให้น้ำนมลูกวัวกันเลยค่ะ
ระหว่างทางก็ชมวิวสองข้างทางไปเพลิน
ที่เห็นนั้นก็วัวสายพันธุ์โฮสไตล์ฟีเชียน
ที่ไทยได้ตัดต่อสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่
เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพอากาศของประเทศไทย
ทำให้ได้น้ำนมมากกว่าพันธุ์ที่นำเข้าจากยุโรปโดยตรงค่ะ
ที่สถานอนุบาลลูกวัวถือเป็นจุดไฮไลท์ดึงดูดนักท่องเที่ยว
ได้เข้ามาสัมผัสการให้นมวัวกันแบบถึงเนื้อถึงตัว
ขณะเดียวกันที่นี่ก็เป็นแหล่งศึกษาข้อมูลชั้นดี
ให้กับเกษตรกรที่กำลังต้องการเลี้ยงวัวนมอย่างมืออาชีพค่ะ

ซึ่งถือว่า ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กเนี่ย
ถือเป็นฟาร์มโคนมแห่งแรกที่มีความทันสมัย

เราก็จะได้เข้ามาเห็นถึงอาชีพการเลี้ยงโคนม
ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพพระราชทานนะครับ
ว่ามีระบบการเลี้ยงโคนมยังไงนะครับ
ซึ่งฟาร์มแห่งนี้จุดเริ่มต้นวัตถุประสงค์ของเขาคือ
ต้องการฝึกให้คนไทย ฝึกให้เกษตรกร
ที่จะก้าวเข้าสู่อาชีพการเลี้ยงโคนมเนี่ย
ได้เรียนรู้วิธีการเลี้ยงโคเลี้ยงโคนมนะครับ
ก็เริ่มจากการฝึกรีดนมนะครับ
มีวิธีการฝึกรีดด้วยมือก่อนนะครับ
ซึ่งตรงนี้แหละเป็นเป็นสิ่งที่ นักท่องเที่ยวเองเมื่อมา
ที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กก็จะได้สัมผัสกับโค
ได้รู้วิธีหรือได้รู้กระบวนการการรีดนมด้วยมือ
การเดินทางด้วยรถไฟวันนี้ถือเป็นช่วงทดลอง
องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย
หรืออสคกำลังวางแผนจัดทำทริป

เบื้องต้นคาดว่าจะจัดทริปนี้ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นค่ะ
โดยเสียค่าใช้จ่ายคนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท

แต่ราคานี้อาจมีการปรับตามความเหมาะสม
ซึ่งต้องรอความชัดเจนอีกครั้งนะคะ
และในวันที่ สามสิบ มกราคมถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้
ที่นี่จะมีงานเทศกาลโคนมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ภายในงานนอกจากจะมีจุดเรียนรู้ด้านการเลี้ยงวัวนมแล้ว
ยังมีบูธชุดคาวบอยชุดชนเผาและชาวเม็กซิโก
ให้ได้มาแต่งตัวถ่ายรูปเป็นที่ละลึกกันอีกด้วยค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน